มาที่เรื่องของเด็กติดเกมกันบ้างคุณผู้ชมครับ
ทางด้านของกรมสุขภาพจิตเขาออกมาเปิดเผยข้อมูลว่า
รอบ๓ปีที่ผ่านมาเด็กติดเกมเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่า

บอกว่าเกมคือเกมที่เป็นต่อสู้อะไรในโทรศัพท์มือถือเนี่ย
มีเด็กติดมากที่สุดและเป็นสาเหตุทำให้เด็กกลุ่มนี้
ต้องเข้ารับการบำบัดมากขึ้นด้วยนะครับ
มาดูข้อมูลนี้จากทางด้านของนายแพทย์บุญเรืองไตรเรืองวรวัฒน์นะครับ
ธิบดีกรมสุขภาพจิตก็เปิดเผยว่า
ป้องกันและแก้ไขปัญหาเด็กติดเกมสถาบันสุขภาพจิตเวทและวัยรุ่น

ในปีนี้แหละพบผู้ป่วยเด็กและวัยรุ่นที่ได้รับการวินิจฉัยว่า
มีปัญหาเสพติดเกมระดับปานกลางถึงรุนแรง
เข้าไปบำบัดรักษาทางจิตเวทอย่างเร่งด่วนแล้วก็ต่อเนื่อง

ซึ่งเป็นสถิติที่เพิ่มสูงขึ้นถึง หนึ่งจุดห้า เท่าตัวรอบ สาม ปีที่ผ่านมา
หรือว่าเพิ่มขึ้นร้อยละเก้าสิบหกเป็นเพศชายนะครับ
โดยจิตแพทย์ตรวจสอบว่าเด็กกลุ่มนี้จะมีโรคร่วมทางจิตเวช
โรคสมาธิสั้นโรคดื้อต่อต้านโรควิตกกังวล
รวมไปทั้งโรคซึมเศร้าแล้วก็โรคบกพร่องทักษะการเรียนรู้เป็นต้น
ส่วนใหญ่พบในกลุ่มคือ สิบสี่ถึงสิบหก ปีนะครับอายุนี้
แล้วก็แนวโน้มจะพบอายุน้อยลงเรื่อย
ล่าสุดพบเด็กห้าขวบก็เริ่มติดเกมกันแล้ว
ธิบดีกรมสุขภาพจิตก็ยังระบุด้วยนะครับว่าเกมที่น่าเป็นห่วงคือ
แข่งขันต่อสู้ออนไลน์บนสมาร์ทโฟน
ที่มีการจำลองต่อสู้แบบเสมือนจริงของทั้งสองฝ่าย
เล่นกันเป็นทีมครับผู้เล่นสามารถควบคุมตัวละครที่เป็นฮีโร่ของตัวเองได้

มีอันตรายต่อสมองที่บริเวณสมองส่วนหน้าของเด็กและวัยรุ่น
ทำหน้าที่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการวิเคราะห์สมาธิความจำแล้วก็การตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผล
มีผลต่อการควบคุมความคิดอารมณ์แล้วก็พฤติกรรมโดยตรง
โดยจิตแพทย์พบว่าเกมชนิดนี้กำลังเป็นสาเหตุหลักทำให้เด็กติดเกม
แล้วก็จนถึงขั้นกับเข้ารับการบำบัดมากที่สุดด้วยนะครับ